ชอบการ์ตูนกัปตันซึบาสะเลยอยากถามว่ากัปตันซึบาสะใส่เสื้อเบอร์อะไร มั่นใจไหมสิบ สิบอะ มั่นใจมาเหมือนกัน
ลองดูนะฮะว่าสิบนะฮะจะได้สองเหรียญหรือเปล่านะครับหมายเลขสิบใช่ป่ะครับ เฉลยใส่เบอร์สิบ รับไปสองเหรียญขอบคุณพี่บอล เยี่ยมเลย สู้ๆนะ คุณบอลได้ไปอีกหนึ่งดวงดาว มาที่นุ่มนิ่มกันต่อนะครับตอนนี้
คะแนนนะฮะเบนซ์นำไปแล้วห้าคะแนนนุ่มนิ่มยังไม่ได้เลยนะ โบอิงด้วยนะครับมาเลยครับวงล้อมหาชนของนุ่มนิ่มมา พร้อมแล้ว เหลือศูนย์
เลย Not. มีชื่อ
นามดังต่อไปนี้นะครับ พี่ ฉัตราชัยนะครับ น้องนุ่นและน้องทีนะครับ น้องปาล์มโห ชัตราชัย
ครับผมชื่อปาล์มนะครับ ผมชอบดูฟุตบอลมากเลยครับ ฟุตบอลไม่ต้องห่วงเรามีเรามีพี่บอลก็เซียนฟุตบอลพี่ป๋องก็เซียนฟุตบอล พี่ป๋อง โอเค เอา อะพี่ป๋องละกัน

น ลงไปเลยไม่

สามเหรียญเลยค่ะ ลงแล้วสามเหรียญ
ครับไปฟังคำถามเลยนะครับ คำถามของผมนะ
เยอรมันเนี่ยได้แชมป์โลกมาแล้วกี่ครั้งครับ พี่ป๋องน่าจะตอบได้ กี่ครั้งพี่ป๋อง กำลังลังเลอยู่ระห
ไม่มีที่ไม่มีน้อง
ตอบถูกจะมีอะไรโบนัสให้พี่ป๋องไหมคะน้องนุ่มนิ่ม ของ
เครื่องรางอะไรมาหรือเปล่าคะ อยากช่วยน้อง อยากช่วยน้องถ้าพี่ป๋องตอบถูกมีโบนัส
พิเศษอะไรให้พี่ป๋องไหมคะ หอมเหรอ นี่นะ เอาอะไรดีคะพี่ป๋อง อุ้ย หอม ได้นะ เยอะไปเยอะ ไป เยอะไปหอมเยอะไป อะไร อะไรอะเขาเล่น
ช่วยเหลือช่วยแก้ทุก ตอบแล้วนะ อ่า สาม สาม

สามมั่นใจที่สาม สองนะ ข้อ สอง

เยอรมันเนี่ยได้แชมป์มาแล้ว สี่ ครั้งครับ

ไม่เป็นไรนะครับ ขอบคุณ นะ พี่ป๋อง ด้วย ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณค่ะ

โอ้อะไรวะ ไม่เป็น

โบอิ้งยังไม่มีคะแนนเหมือนกันนะครับ

ผม
พร้อมแล้วหมุนเลย

แตงโม

เลือกคุณซายนะครับผมคุณซายแนะนำตัวหน่อย

เป็นกราฟิกของแซลมอนและบันค่ะ
ปกติเป็นคนชอบไปท่องเที่ยวอยู่แล้วค่ะ

เดินทางนะเดินทาง เดินทางได้เดินทาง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

โชคดีมากรอดีก็ไม่ยากตั้งแต่นั้นนะครับ

แล้ว มาที่น้องแนน ขอบคุณค่ะ
นะฮะน้องแนนน้องแนนนี่ถือว่าคะแนนนำอยู่สวยงามมากเลยนะในการสะสม

ได้ไป ห้า คะแนนแล้วนะครับ ยังไม่มีการพลาดเลย

รอบนี้รอบที่สามดูซิว่าจะเป็นยังไง

พร้อมแล้วหมุนเลย
แหมคึกคักกันใหญ่วันนี้น้องเม ครับผม

แล้วก็คุณฝ้ายนะครับ

เป็นกลุ่มเด็กๆ น่าจะเข้ากับวัยรุ่นอย่างหนู เอ้ย

สวัสดีค่ะ หนูชื่อเมย์อยู่โรงเรียนบดินทร์มหนึ่งค่ะ
วันนี้พวกหนูเพิ่งสอบประวัติศาสตร์กันมาค่ะ
เพิ่งส่องประวัติศาสตร์
วัติศาสตร์ เยอะแยะไม่เลือกเห็นไหม ไม่เลือกน้องเมย์

พี่จ๋าดูเป็นคนมีความรู้เหมือนที่หนูบอกตั้งแต่ตอนแร นั่นไงเนี่ย

ไม่ใช่ค่ะ มีความรู้
พี่จ้าจ๋ามาช่วยน้องหน่อย
ถ้าแนวแบบพวกข้อมูลนะถ้าพี่จ๊ะจ๋า
แนวกีฬาก็พี่บอลพี่ป๋อง
แนวบันเทิงก็พี่บอลพี่ป๋องก็ได้
กี่เหรียญดีตอนนี้เรามีห้าเหรียญนำแล้ว
เหรียญตอนนี้เรานำอยู่ใช่ไหมคะ สามไม่ได้หรือสองก็ได้นะ ก็ได้ก็ เอาสามเลยค่ะ สามลุยเลยนี่
คำถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์หรือไม่

จักรทวารวดีอยู่ภาคอะไร

บอกไม่ใช่นะ ใต้ ใต้ใต้ หนูว่าหนูว่าไม่ใช่ใต้
ไม่ใช่ จริงๆรู้ใช่ไหมแต่ไม่เลือกเราไง ถูกต้อง นี่ไง บอกมาเร็วบอกมาเร็วอยากถ้าอยากให้น้องเขาเข้ารอบต้องช่วยเชียร์เขา
อยากให้น้องเขาเข้ารอบหรือเปล่า ถ้าในเขารอบแล้วนุ่มนิ่มพี่ล่ะ
นุ่มนี่พี่จะไปอยู่ตรงไหน

เอาละข้อนี้นะฮะเป็นข้อตัดสินนะฮะสำหรับน้องนุ่มนิ่มกับน้องโบอิ้ง
ถ้าแนนตอบถูกนะฮะนุ่มนิ่มกับโบอิ้งก็กลับบ้านเลยไม่ต้องเล่นต่อแล้วนะครับ
นั้นจะเข้าไปชิงแสนเลยทันทีนะครับ ทวารวดี

เอาลองเหนือก็ได้ค่ะ เหนือเนาะ

ภาคเหนือนะครับตอบมาแล้วนะครับภาคเหนือถ้าคำตอบเป็นภาคเหนือเข้ารอบทันทีครับ